มาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศทางด้านการเมืองนะคะ
โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสี่พรรคการเมือง

แต่ว่าเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูสี่พักการเมืองหลักนะคะ
เขาปราศัยใหญ่ทิ้งทวนก่อนที่จะมีการเลือกตั้งจริง
คือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ
พักแรกนี่ค่ะพาไปดูไม่ใกล้ไม่ไกลกรุงเทพมหานครลานคนเมืองนะคะ
พรรคประชาธิปัตย์ค่ะจัดบริเวณจัดขึ้นที่บริเวณลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพ
นำโดยเนี่ยค่ะคุณอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าพัก
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพักด้วยนะคะ
ก็จะนำขุนพลของพักมาร่วมเวทีกันอย่างคับข้าง
อย่างเช่นคุณชวนหลีกภัยประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์
พร้อมผู้สมัครสอสอกรุงเทพทั้ง สามสิบ เขต
มีไฮไลท์ด้วยนะที่คุณอภิษฎเนี่ยจะเปิดใจครั้งสำคัญ

พร้อมกับประกาศจุดยืนของการหาเสียง
เวทีนี้เริ่มขึ้นคือ สิบแปด นาฬิกาก็คือ หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาตินะคะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็คือมีประชาชนทยอยเดินทางไปจับจองที่นั่งไว้แล้วนะคะ
เห็นข่าวบอกว่าสักประมาณ สามพัน ที่นั่งได้

งั้นแสดงว่าที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งพื้นที่ปราศัยใหญ่ครั้งสุดท้าย
ของพักอนาคตใหม่ก็ใหญ่กว่า
เพราะว่าเขาเตรียมไว้ถึง สามพัน ที่นั่งเนี่ยนะคะ
เวทีปราศัยใหญ่ของพักอนาคตใหม่ที่อาคารกีฬาเวท๑

เขาจะเริ่มกันตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ก็คือเริ่มกันแล้วหมายถึงว่าเริ่มงานนะคะ

ก็จะเริ่มหลังจากนี้เป็นต้นไป
ที่บอกว่าพื้นที่เขาใหญ่กว่า

ยังไม่รวมพื้นที่ด้านล่างของสแตนด้วย
เขาบอกแบบนี้รวมถึงพื้นที่รองรับคนพิการ
ไฮไลท์สำคัญของพักอนาคตใหม่บอกว่าจะเริ่มในช่วงสองทุ่ม
โดยจะเป็นการขึ้นเวทีปราศัยของนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรค
ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยหัวหน้าพักคือนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะ
อาคารกีฬาเวทหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นอาคารซึ่งเป็นอาคารในร่มแบบนี้
เขาจะสามารถกระจายเสียงได้เป็นอย่างดีแล้วก็มีแสงสีเสียงที่มันค่อนข้างชัดนะ
ลักษณะคล้ายคอนเสิร์ตเลยนะคะพักอนาคตใหม่นะคะ